จีนยังคงเดินหน้าเร่งกู้ภัยกรณีดินทับเขตในอุตสาหกรรมในเมืองเซินเจิ้น
หลังจากที่มีผู้ติดอยู่ใต้ตึกอีกประมาณ เก้าสิบเอ็ด คนค่ะ

เหนือบริเวณเขตอุตสาหกรรมในเมืองเซินเจิ้น
เพิ่งเกิดเหตุดินถล่มลงมาทับอาคาร สามสิบสาม หลัง
และยังคงมีปฏิบัติการกู้ภัยเพื่อช่วยชีวิตคนงานอีก เก้าสิบเอ็ด คน
ที่ยังคงติดอยู่ภายในซากดินถล่ม
จนถึงขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า สามพัน คน
กำลังเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในซากอาคาร
รวมทั้งส่งโดรนขึ้นฟ้าเพื่อสำรวจจุดเกิดเหตุ

เพื่อค้นหาผู้ได้รับบาดเจ็บอีกทางหนึ่งด้วย
หลังที่พบสัญญาณชีพหลายจุดในบริเวณดังกล่าว
ทำให้เกิดความหวังว่ายังมีผู้รอดชีวิตอีกจำนวนมาก
ด้านนายกรัฐมนตรีหลีเค่อเฉียงของจีนนะคะก็สั่งให้เร่งสืบสวนหาสาเหตุดินถล่ม
โดยเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากดินโครนและเศษดินจากการก่อสร้าง
ที่ถูกนำไปทิ้งไว้ในบริเวณใกล้เคียงได้เกิดพังถล่มลงมา
อาณาบริเวณกว้างถึง สองหมื่น ตารางเมตร
ก่อนหน้านี้นะคะคนงานระบุว่าเห็นดินแดงและโครนพัดเข้าใส่อาคารของบริษัท
ผู้คนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
เรื่องต้นคาดว่าดินที่ถล่มคือการดำเนินการก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์
ส่วนดินที่ถูกนำขึ้นมากองไว้ในบริเวณข้างเคียงระหว่างการก่อสร้าง
ซึ่งกินเวลานานกว่า สอง ปี เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดดินถล่มในครั้งนี้